เป็นเรือที่บรรทุกชาวมุสลิม
เป็นเรือสองชั้นเขาไปทำบุญกัน

คนขับเรือเล่าให้ฟังว่ามี
คนอยู่บนเรือประมาณสักร้อยกว่าคนได้

แต่เหตุการณ์เนี้ยเป็นเพราะว่ามันมีเรือบรรทุกทราย ขับสวนมา คนขับเรือเขาบอกว่าเขาเลยหักหลบหลบไปทางขวา ก็เลยไปชนกับเป็นลักษณะของอืม ค่ะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุด

ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะ

ผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตขึ้นจากเรือนะคะ

สองชั้นไปชนกับเสา
ข็มกันเขื่อนหน้าวัดสนามชัย
ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้มีผู้โดยสารที่ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่
ว่าเป็นชาวไทยมุสลิมเขา ไปร่วมงานบุญประจำปีที่ ค่ะ
มัศยิตตะเกียตำบลสำเภาล่ม
อำเภอพระนครศรียุธยาก็เสียชีวิต
ทั้งในที่เกิดเหตุและที่โรงพยาบาล

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ห้าสิบ คน
ตำรวจนำตัวนายวิรัชชัยสิริกุลอายุหกสิบแปดปีนายท้ายเรือ
ซึ่งเป็นชาวอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรียุธยาไปสอบสวน
นายวิรัตอยู่ในอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้มีการตั้งข้อหาอะไรนะคะ
เพียงแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือต้องดูว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความประมาทของเจ้าของเรือ
คนควบคุมเรือหรือผู้โดยสารหรือเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัย
เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าเรือบรรทุกผู้โดยสารมาเกินจำนวนหรือเปล่า
มีความปลอดภัยตามมาตรฐานที่ทางกรมเจ้าท่ากำหนดไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงนายท้ายเรือนะคะ พอมันมันกระแทกกระแทกมันก็เสียงดังขูดแบบขูดไปเลยอะค่ะแล้วก็ใต้ท้องเรือน่าจะพังเพราะว่าพอสักพักหนึ่งอะน้ำมันเข้าเข้ามาจากใต้ท้องเรือค่ะก็คือทุกคนก็เลยยืนเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันเข้ามาแล้ว ก็เลยว่าทำไงก็เลยแบบจับมือ
พี่สาวแล้วก็บอกให้กระโดดก็กระโดดออกมาแต่พอกระโดดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเหมือนน้ำมันไปปะทะกับเขื่อนแล้วมันก็ตีกลับตีกลับปุ๊บมันก็ซัดซัดเข้าไปข้างล่างเข้าไปใต้ในเรือกันหมดเลย
แล้วก็เหมือนแบบก็จมน้ำสำลักน้ำแต่ว่าก็ตะกายขึ้นมาได้ค่ะ

ก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
คือญาติเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาก็

ญาติก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามว่า
ศูนย์หายเจอหรือยังมีความคืบหน้าเป็นยังไง
ญาติที่ไปเฝ้าติดตามเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟัง

ทีนี้มาดูทางด้านของประธานชมรมเรือท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นายธนกรกิติธรรมกูล
บอกว่าเรือที่ประสบอุบัติเหตุเป็นเรือที่มาจากนอกพื้นที่
รู้ว่ารับผู้โดยสารจากตลาดขวัญนนทบุรี

คนควบคุมเรือน่าจะไม่ชำนาญร่องน้ำ

ส่วนเรื่องของปริมาณผู้โดยสารและความปลอดภัย
เป็นเรื่องที่ทางเจ้าท่าต้องมีการสอบสวน

ทางชมรมเรือท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
พร้อมให้ความช่วยเหลือในการประสานเรื่องของการกู้ภัยอย่างเต็มที่

ว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
ก็ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุค่ะ

เพื่อตรวจสอบเรื่องของผู้สูญหายเรื่องของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นเชื่อว่าคนขับน่าจะไม่ชำนาญร่องน้ำ
ก็เลยเบื้องต้นนั้นยึดใบอนุญาตแล้วก็ปรับไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ส่วนทางคดีก็ให้มีการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ

ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยลำพังเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็มีจำกัด

สิ่งที่ผมได้กำชับก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่ท่าเรือ
โดยเฉพาะท่าเรือสาธารณะนะครับ
เน้น ท่าเรือสาธารณะ

การตรวจสภาพเรือต้องตรวจจริงนะครับต้องตรวจจริง
คือในเรื่องของการกำกับดูแลในเรื่องของจำนวนผู้โดยสาร
ซึ่งต้องเป็นไปตามใบอนุญาตนะครับ
ซึ่งในข้อนี้นั้นก็ต้องไปโยงไปถึงในเรื่องของ
การปฏิบัติตามกฎหมายด้วยของผู้ประกอบการเรือ
แล้วก็ในเรือคนขับเรือแล้วก็ในท้ายเรือด้วย

ส่วนในเรื่องของการเข้มงวดนั้นต่อไป

แล้วก็ส่วนของ ผู้ขับเรือนะครับ

ต้องมีใบอนุญาตให้ครบถ้วนนะครับ
แล้วก็ความชำนาญในเรื่องของเส้นทางด้วยนะครับ
อย่างที่บอกว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ก็ไปสอบถามทางด้านชุมชนสุเหล่าพระนั่งเกล้า
ซึ่งก็เดินทางไปทำบุญในครั้งนี้
ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่มีชาวมุสลิม
ที่อยู่ในชุมชนพระนั่งเกล้าเสียชีวิต

แต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเด็กหญิงคนนี้

ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

อนุบาลอยู่ครับเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนะครับแต่ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ยังหาไม่เจอนะ ปีใช่ไหมครับ

แต่เรือลำนี้คือทำบุญฟรีเนี่ย
ที่เจ้าประคุณตะเกียรติแล้วก็ย้อนมาที่บ้านบ้านโต๊ะกีที่ทำอยู่
แล้วก็จะไปส่งที่ที่บ้านเขา
เพราะเอิญช่วงช่วงเรือมันกระแทกกับ กำแพงวัด
ที่ที่ว่าเรือเรือมันก็เลยแตก

แต่ไม่ใช่รั่วแต่เรือนี่มันจมลงไป
จมลงไปแต่คนอยู่ใต้ท้องเรือนี่อีกเยอะ
ด้านนายยูซูฟพาณิชย์หรือคุณแอน
ก็เป็นคนนึงนะคะที่ร่วมเดินทางไปกับคณะในครั้งนี้
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเรือลำที่ล่มนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเรือลำที่ล่ม

แต่ว่าเสียหลักไปชนกับกำแพงวัด

ทำให้ท้องเรือรั่วแล้วก็น้ำเข้าอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นก็ค่อยจมลงไป
น้องสาวของนายยูซูฟเนี่ยอยู่ในเรือลำที่ล่มนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีจริงมีคนช่วยเหลือออกมาได้
ซึ่งคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊ก
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
ให้กำลังใจทีมกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ เมื่อ วานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้นะคะ ใช่ ค่ะ

มีคลิปเยอะมากเพราะว่าหลายคน
คือก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็ถ่ายบรรยากาศนั่นแหละค่ะ
แต่ว่ามีหลายคลิปเลยที่เป็นทั้งคลิปของนักท่องเที่ยวเนี่ย